เรื่องแรกของเราวันนี้เป็นเรื่องที่เรารับประเด็นมาจากโทรศัพท์สายตรงจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นชาวเขาเผ่ามงค์และเธอเล่าเรื่องราวที่เธอได้รับความเดือดร้อน
ประสบกับปัญหาในเรื่องของชีวิตนะครับและก็จิตใจของเธอ
เรื่องราวตรงนี้เองนะครับเพราะว่าเธอเล่าให้ฟังว่า
ชาวเขาเผ่ามงค์ในอดีตนะครับมีค่านิยมที่ผู้ชายสามารถที่จะไปฉุดผู้หญิงได้เลย
แม้ว่าผู้หญิงจะไม่รักก็ตามแต่ว่าสามารถฉุดไปเป็นภรรยาได้
นั่นคือค่านิยมในอดีตและไม่ถือว่าผิดประเพณีวัฒนธรรม
แต่ในปัจจุบันสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมเกิดขึ้น
แม้กระทั่งว่าคนชายขอบหรือว่าคนในพื้นที่สูงก็ตาม

ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนที่เธอร้องมาในรายการ

เพราะไม่คิดว่ารายการจะสนใจ
คือด้วยตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นเพียงแค่คนชายขอบ

ทีมงานรายการรถปลดทุกข์ไม่ได้ปล่อยทิ้ง
สนใจนะคะแล้วก็ไปทำเรื่องราวนี้
ซึ่งปัจจุบันนี้เธอได้รับผลกระทบจากค่านิยมในอดีตค่ะ
คือเธอเลือกที่จะกลับมาอยู่ที่บ้าน
แต่เธอตอนนี้เป็นผู้พิการ
เนื่องจากการถูกทำร้ายจากฝ่ายชายนั่นเอง
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
เสียงปืนนัดสุดท้ายที่ทำให้ชีวิตของนางสาวส้มนามสมมุติ
หญิงสาวชาวเขาเผ่าม้งในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

เนื่องจากถูกกระสุนปืนบริเวณหูด้านขวา
ทำให้เส้นประสาทด้านขวาไม่สามารถใช้งานได้
ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของชายต่างหมู่บ้านที่อ้างว่า

ซึ่งได้ก่อเหตุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน

ชายคนดังกล่าวได้เข้าไปฉุดเธอ
ระหว่างไปเที่ยวงานเทศกาลปีใหม่ของชาวเขาเผ่าม้ง

จะไปรับตัวกลับมาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น
แม่ก็ถามน้องว่า น้องเต็มใจไหม

น้องก็บอกว่าถูกเขาฉุดมา
เขาสามสี่คนแบบนี้ฉุดน้องไปอย่างนี้

แต่ไม่มีใครกล้าช่วย
แล้วก็ พอน้องไม่ไปปุ๊บ
เขาก็มีการแบบว่ารุมทำร้ายเนาะ

น้องนี่ช้ำไปหมด ถลอกไปหมด
เพราะว่าถูกลากกับพื้นอย่างนี้เนาะ
พอจากนั้นอีกสามวัน
วันนั้นเป็นตอนประมาณ หกโมงกว่าทุ่มหน่อยอะไรเนี่ย
ผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ

ทุ่มหน่อยๆเกือบสองทุ่มมาเห็นก็แม่ก็นอน กอดน้องอยู่นี่เนาะ
ตอนนั้นคือเต็มเต็มไปด้วยกองเลือดแล้ว
ระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนที่นางสาวส้มนามสมมุตินอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด โดยมีพี่ชายกับผู้เป็นแม่คอยสลับกันดูแลเนื่องจากเธอยังรับสภาพที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้
ตอนนั้นหมอบอกว่าแค่รอดมานี่ก็ปาฏิหาริย์แล้ว คือโดนยิงเข้ากกหูนี่เปอร์เซ็นต์รอดนี่แทบจะไม่มี อย่างหูนี่หมอก็บอกว่าบอดดับแน่นอนนะฮะหูดับแน่นอนส่วนตานี่ก็ต้องรักษาไปเรื่อยๆตามอาการน้องเขารับไม่ได้ครับคือเขาเห็นรูปตัวเองในกระจกนี่คือน้องเคยบอกหลายครั้งว่าน้องไม่อยากอยู่แล้ว

เราก็พยายามให้กำลังใจเขา
ก็ ธรรมดาเราก็เข้าใจว่าเขาแบบเขาเคยเป็นคนปกติแล้วเขา ลืมตาขึ้นมาแล้ว เห็นตัวเองสภาพที่แบบว่า แบบนี้คือเขาต้องไม่อยากอยู่แล้ว
หลังจากนางสาวส้มนามสมมุติกลับมาอยู่บ้านแล้วจากเด็กที่หน้าตาสวยมีนิสัยร่าเริงช่างพูด ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เธอ

กลัวเริ่มลดลงจึงปล่อยให้ ไปหาหมอเพียงคนเดียว เธอ
เนื่องจากไม่มีเงินค่ารถสำหรับเดินทาง
จนบางครั้งต้องอดอาหาร
เพราะกลัวว่าเงินจะไม่พอค่ารถกลับบ้าน
แต่หลังมาคือไม่มีเงินค่าเดินทางไม่มี
ถ้าเราไปก็ไม่มีใครทำงานไม่มีใครทำไร่เนี่ย
เราก็อยู่ช่วยแม่แล้วก็บอกน้องว่าเงินไม่มี
ให้น้องไปคนเดียวน้องเขาโตแล้ว

ถ้ากินข้าวก็ไม่มีเงินกลับอย่างนี้เนอะบางวันก็ไม่กินข้าวก็กลับมา
บางวันก็กลับมาไม่มีเงิน
ก็ต้องขอกระเป๋ารถเมล์เขาให้กลับมาเนี่ย
ผมก็เลยคุยกับน้องว่าผมจะไม่ไปแล้วให้น้องไปคนเดียว
แม้เวลาจะผ่านมากว่าหนึ่งปีแล้ว
แต่ ยังคงจำเรื่องราว นางสาวส้มนามสมมุติ
ในวันที่เธอโดนฉุดได้เป็นอย่างดี
เนื่องจากในวันนั้นเธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือแล้ว
แต่ชายคนดังกล่าวอ้างว่าเธอเป็นแฟนเขา
ทั้งที่เพียงแค่รู้จักกันเท่านั้น

รู้จักก็ตอนที่เขามาสลบหน้าบ้านนี่ค่ะ
นอกจากนี้ผู้เป็นพี่ชายยังบอกอีกว่า
นางสาวส้มนามสมมุติ ไม่ใช่คนแรกของครอบครัว
ที่โดนผู้ชายฉุดไปเป็นภรรยา
เพราะก่อนหน้านี้ทั้งแม่น้าสาวและน้องสาวคนรอง

แต่โชคดีที่หลังจากนั้นทั้งหมดได้แต่งงานตามประเพณี
เนื่องจากชาวเขานิยมแต่งงานโดยการฉุด
โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ไม่เต็มใจ
การฉุดนี่ผมไม่รู้ว่าคนเขามองไงนะ
เขาอาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ง่าย
สำหรับผมเนี่ยคือผมผมไม่รู้เหมือนกัน
คือแม่ผมเนี่ย แม่ผมนี่เมื่อก่อนก็โดนฉุดมาก่อน
แล้วพอมาอาผมที่เป็นพี่สาวของแม่ก็โดนฉุดอีกทีนึง
พอมาน้องสาวคนโตผมก็โดนฉุด
พอน้องสาวคนเล็กคนนี้ก็โดนฉุดอีก
แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าคนรอบตัวผมมันมาเจอแบบนี้
แล้วเรามองผมมองในมุมของผู้หญิงไปเนาะผมรู้สึกมันไม่ดีเนาะ
ผมอยากจะให้แบบยกเลิกไปเลยคือไม่ต้องมีแล้วการฉุด
รักก็ไม่ต้องฉุดไม่รักก็ยิ่งไม่ต้องฉุดใหญ่เลย
สุธินศักดิ์เจริญชัยกุลผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำขาวยอมรับว่า
สามารถฉุดผู้หญิงได้โดยไม่ผิดธรรมเนียมประเพณี
สอดคล้องกับรัชดาวชิรยา ประธานเครือข่ายม้งในประเทศไทยบอกว่า
ในอดีตชาวเขาเผ่ามงค์เปรียบผู้ชายเสมือนช้างเท้าหน้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับประทานอาหารในงานเลี้ยงต่าง
ผู้ชายจะมีสิทธิ์รับประทานก่อน
หรือหากผู้ชายรักผู้หญิงคนไหนก็สามารถฉุดมาเป็นภรรยาได้
ในขณะที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย
สมัยก่อนนี่ ถ้าเราไปรักลูกสาวบ้านนู้น
แล้วก็มาเตรียมพี่เตรียมน้องเลยบอกชอบคนนี้นะ
แล้วคืนนี้พวกเราไปจับมาเลยอย่างเงี้ย
ก็ไปนั่งเฝ้าจนสบโอกาส
ถ้าเขาฉุดไปแล้วก็ไปเขาพาไปอยู่บ้านผู้ชายสามวัน

ถ้าครบสามวันก็ต้องพามาเยี่ยมพ่อแม่
มันเป็น ประเพณีวัฒนธรรมสมัยก่อนเนาะ
สมมติว่าเป็นตระกูลเซ่นี่จะใช้กับ ทุกตระกูลเซ่
เพราะฉะนั้นการฉุดนี่หมายถึงว่า
เราก็มี ลูกชายที่จะสามารถฉุด ลูกสาวตระกูลอื่นได้
ตัวนี้มันก็เป็น ไม่ได้กลายเป็นปัญหาของชนเผ่า
แล้วสมัยก่อนเราไม่ได้มีกฎหมายที่จะมา อ้างอิง
ก็เลยก็เลยไม่ได้เป็นปัญหา

จะเป็นธรรมเนียมของชาวเขาเผ่ามง
ตั้งแต่ในอดีตและยังหลงเหลืออยู่
แต่ก็อยากให้เธอเป็นหญิงสาวชาวเขาเผ่ามงค์รายสุดท้าย
ที่เป็นเหยื่อของธรรมเนียมที่โหดร้าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
จริงมคบ๊าท
ที่วิทยาลัยศิลปะฏิบัติ
คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน้าจอ
บอกว่าสังคมอย่างนี้ยังมีอีกเหรอสงสารผู้หญิงนะครับ
แต่ว่าในอดีตนั้นเป็นค่านิยมเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมนะครับ
แต่ปัจจุบันเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ

แล้วคุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่านี่แหละครับ
เรื่องของสิทธินะฮะเรื่องของผู้หญิง
ควรจะมีสิทธิ์ต่างที่ควรจะเลือกได้เอง

เพราะว่าพรุ่งนี้จะเจาะประเด็นนี้กันต่อ
วันนี้เราเปิดประเด็นพรุ่งนี้เจาะลึกเข้าไปอีก
และแน่นอนวันพุธเราเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ

แล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ

ว่าชีวิตของเธอและผู้หญิงคนอื่นนั้น

ใช่แล้วค่ะ ติดตามได้ในรายการรถปลดทุกข์นะคะส่วน